ต่อไปนะคะจากครอบครัวนี้ค่ะ
ประสบความสำเร็จเรื่องของการมีลูกไปแล้วใช่ไหม
ครอบครัวของคุณมิกแล้วก็คุณเบ้น

รวมถึงได้มาอัปเดตเรื่องของลูกน้อย

ควงคู่กันมาอัปเดตถึงเรื่องเบบีเป็นครั้งแรก
หลังประกาศข่าวดีว่าจะมีทายาทให้เชยชม
สำหรับคู่รักนักแสดงเบ้นพรชิตาและมิคบรมวุฒิ
งานนี้ทั้งสองเผยว่าอายุคันฝ่ายหญิงได้สี่เดือน
ซึ่งที่ผ่านมานักแสดงสาวไม่มีอาการแพ้ท้องใด

ดูคล้ายจะแพ้ท้องแทนภรรยา
เพราะอยากกินของแปลกที่ไม่เคยชอบอยู่ตลอด
ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นและรูปร่างทวมขึ้น
ส่วนเบ้นแพทย์สั่งให้ออกกำลังกายเพื่อควบคุมน้ำหนักเล็กน้อย
พอถามถึงชื่อลูกทั้งคู่รับว่ายังไม่มีชื่อที่แน่นอน
โดยอยากได้ชื่อพยางเดียวที่เหมือนกันทั้งชื่อจริงและชื่อเล่น
แถมอยากให้ชื่อใช้ในภาษาสากลได้
ก่อนจะแง้มเรื่องคลอดว่าคงจะกำหนดคลอดตามอายุคัน
ซึ่งเป็นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ส่วนจะคลอดแบบไหนต้องให้แพทย์เป็นผู้ตัดสินค่ะ

เหม็นอะไรไม่อยากกินอะไร
ไม่อ้วกไม่อะไรเลย
จะมีอยู่สองอย่างคือกินกับนอนแค่นั้นเอง
แต่ละอย่างที่มิกไม่เคยชอบกิน
กลายเป็นมิกมานั่งกินทุกวันนี้

ก็มากินแคบหมูไม่เคยชอบเลย
ทุกวันนี้ไปซื้อแค่หมูมาสิบกว่าโลมานั่งรอกินที่บ้าน
เบ้นบอกหนูว่าพี่แพ้ท้อง
ถ้าจากท้องขึ้นมาห้าโล

บ้าง น้องไว้หรือยัง ยังเลย เถียงกันไม่จบไม่ใช่เลย ยังยังคิดไม่ออก
อยากได้พยางเดียวแล้วก็

แต่ให้เป็นชื่อทั้งฟังได้เป็นไทยและ ใช้สำหรับฝรั่ง คืออยากได้ใช้ชื่อ จริงชื่อ เล่นเหมือนกันณตอนนี้แต่ถ้าเกิดมันจะง่ายขึ้นเยอะถ้าเกิดวันหนึ่งเราตกลงกันได้ว่าชื่อเล่นชื่อหนึ่งชื่อจริงชื่อหนึ่ง ก็คงดูครับถ้าเกิด จะดูแล้วก็คงดูดูให้เต็มที่เลยเนาะสิบ สาม กรกฎามันก็เป็นโจทย์ยากมาก คิดเยอะ เออทุกคนบอกให้ดูสิบสาม กรกฎาคมคมคือครบอายุครรภ์แต่ถ้าบวก
ลบก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ มันมันคงต้องผ่าครับ มัน คงต้องผ่าเนาะ หมอไม่ยอมค่ะ อยากคลอด เองแหมพี่มิกหาเรื่องกินของอร่อยๆเลยบอกว่าแพ้ท้อง แทนภรรยาหรือเปล่า แน่นอน แน่นอน